เมื่อกี้เขาเลี้ยงควายใช่ไหม ฉันมีนางเอกสาวสวยคนหนึ่งเขาเลี้ยงสุนัขจ้าเออใหม่ดาวิกานั่นเองคุณผู้ชม ถูกต้อง ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยใครตามไอจีเธอจะรู้ว่าเดือนกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยเธอมีน้องคนใหม่จ้ะเธอ
คุณดาวิกาเนี่ยเขาเลี้ยงสุนัขหลายตัวอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นตัวใหม่คุณผู้ชม เขาบอกว่าเป็นพันธุ์อิตาเลียนเกฮาวตัวนี้เลยน่ารักมาก

เอางี้สนนราคาเนี่ยตอนแรกก็อยาก เลี้ยง ชาวเน็ตไปหามาให้ ฟังชื่อ สายพันธุ์ เขาแล้วเนี่ย เออ

คุณ ตอนแรกก็ อยากเลี้ยงเหมือน กันนี่ แล้วดูดิเอามาเลี้ยงนะคุณผู้ชมแต่งตรงแต่งตัวตอนนี้ถามว่าเอ๊ะชื่ออะไรนะไม่ได้ยินคือคุณใหม่เนี่ยไม่ได้บอกอย่างเป็นทางการว่า ตั้งชื่อว่าอะไร เออตามสายพันธุ์ตามสายพันธุ์ค่ะค่ะ
แต่แฟนคลับมาคอมเมนต์ชี้เป้าบอกว่า เคยได้ยินคุณใหม่ชื่อเรียกน้องแล้ว น้องชื่ออะไรรู้ไหมจ

พิมพิลาไลยจ้า จริงๆเขามีตัวพี่ก่อนตัวพี่เขาชื่อสลินอยู่สลินและพิมพิลาไลยเอางี้หลงหลงลูกใหม่ขนาดไหนคุณผู้ชม
นี่ คุณคุณผู้ชมคะ อลัง
นี่หลงขนาดนี้ ฉันจำได้ว่าน้องเคยโพสต์ภาพน้องเนี่ยนอนด้วยกันเลย

นี่บนเตียงใหม่ดาวิกานะคะ แล้วนั่นคือนอน
ลงว่านางดูหนังเห็นไหมดูทีวีอยู่

เริ่มจากเลี้ยงตัวเองให้ได้ก่อนนะ คะ ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมไปดูกันต่อกับความน่ารัก
ของสาวสวยกับน้องหมาตัวโปรดกันเลย

ของพี่ก๊อฟเมื่อกี้หมาแบบน่ารักราคาสูงแต่นี่จ้ะ
สไตล์หมาแสนสนคนแสนสวยกันหน่อยนะระดับนางเอกแถวหน้าทั้งนั้นค่ะมาเริ่มกันที่น้องหมาของนางเอกแสนสวยคนนี้ดีกว่าค่ะคุณแพนเค้กเขมมะนิดนั่นเองต้องบอกว่าลูกๆเต็มบ้านแล้วนะเธอจัดความน่ารักมาแบบคูณสามเลยค่ะกับน้องหมาพันธุ์ไซบีเรียนนั่นเองเห็นหน้าตาว่าน่าเอ็น
คนแสนสวยกันหน่อย
ส่วนนี่ล่าสุดมาใหม่ชื่อคล้ายกันชื่อคับเค้กนี่
ก่อนหน้านี้ก็แครอทเค้กชื่อน่ากินทั้งนั้นเลยนะฮะ

แพนเค้กเนี่ยเรียกลูกว่าแก๊งหมาป่านั่นเองค่ะ
แล้วบอกเลยว่าความสนิทสนมของแพนเค้กกับลูกไซบีเรียนทั้งสามตัวนี้นะคะคือที่สุดเลย
ไม่ว่าแพนเค้กจะอยู่มุมไหนของบ้านก็เนี่ยตามไปด้วยกันตลอดนะคะ
ไม่ว่าเธอจะออกกำลังกายน้องก็มานอนเฝ้านะคะ
ตกดึกพอแพนเค้กง่วงจะเข้านอนค่ะก็นอนเตียงเดียวกันไปด้วย
ชวนลุกไปวิ่งออกกำลังกายกันด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปดูความน่ารักของบ้านนี้กันหน่อยจ้า
ในฐานะคนเลี้ยงสุนัขเหมือนกันนะ ครับ ค่ะ
เอาจริง ถ้ารักไม่มากพอพันนี้เลี้ยงสามตัวไม่ไหวจริงๆนะ

ไปต่อความแสนสนของหมาอีกตัวหนึ่งของน้องใบเฟิร์นนี่
น้องหมาตัวสุดท้องแปลว่ามีหลายตัวนะคะบ้านนี้
เขาชื่อว่าเจ้าชาเย็นคุณผู้ชม
ไปไหนก็จะถ่ายรูปมาโพสต์น่ารักมากเลยอะ
แล้วก็จะบอกว่าเวลาเธอลงรูปนะจะเห็นไหม
น้องร่วมมือตลอดเลย เห็นเงียบๆในรูปแบบนี้
ต้องบอกเลยว่ามีทั้งความซ่าความสน
และไม่น้อยกว่าสุนัขตัวอื่นเลย
เขาบอกว่าเรื่องทำให้บ้านลกเนี่ย

นางถนัดนักนี่ไปลื้ออะไรมาไม่ทราบดูสิ

เวลาคุณแม่คุณลูกเขาเล่นกันนะใบเฟิร์นบอกเราอย่างนี้ว่า

จะเป็นยังไงไปชมคลิปเชิญครับ
เป็นไงเป็นน้องหมาขาสั้นนะจ๊ะ

ปิดท้ายกันที่น้องหมาคู่ใจของสาวสวยคนนี้ค่ะ

ในเรื่องของการเลี้ยงน้องหมาคือเลี้ยงเยอะมากคุณผู้ชม
แต่ที่เห็นเป็นข่าวเป็นคราวออกสื่ออยู่บ่อยนี่เลยค่ะ
คุณพี่เขานะคะชื่อว่าพี่แสนดีนั่นเอง

เป็นน้องหมาที่ติดพี่อ้ำมาก
ชอบมาส่งพี่อ้ำขึ้นรถเวลาพี่อ้ำจะออกไปทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วกว่าจะออกได้คุณขาวนเวียนอยู่นั่นแหละ
ให้ได้รู้ว่ารักกันรักกันอยู่หลายหนนะฮะ
และอีกอย่างหนึ่งที่บอกไปน้องแสนดีนี่นะคะ
เคยตกเป็นข่าวเรื่องอะไรคุณผู้ชมจำได้ไหม
เรื่องพังบ้านนี่คือสภาพไม่ได้โจรขึ้นบ้านอ้ำนะคะ
หมาเขาทำค่ะน้องแสนดีกับวีรกรรมรื้อห้องพักจนพังค่ะ
ซึ่งเกิดจากอาการงอนแม่ไม่สนใจแม่อ้ำไม่สนใจนะ
อ้ำก็เลยต้องทำห้องใหม่ให้น้องแสนดีอยู่หลายต่อหลายรอบเลยค่ะ
เรียกให้ว่าต่อจะให้ทำบ้านพังแค่ไหน
แต่บอกเลยว่าอ้ำโกรธแสนดีไม่ลงหรอกจ้า
เอาจริงเวลาเลี้ยงสุนัขหรือเลี้ยงสัตว์อะไรก็ตาม
พอเรารักไปแล้วเขาทำผิดแค่ไหนนะเราก็พร้อมให้อภัย
ใช่แล้วไม่ใช่ว่ารักเขาแค่ตอนแบบตัวเล็กน่ารัก